นี้มากันสามสิบกว่าคนครับ

ซึ่งงานศพนี้เป็นงานศพของคุณตาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว

นี่ครับคุณขวัญคุณผู้ชมครับ
แอบถ่ายเอาไว้ได้ประมาณนี้ฮะ
คือมีวัยรุ่นสักสามสิบกว่าคนนะครับ

แต่ณวินาทีนั้นคือไม่ทันได้ถามกลับไป

คือบ้านงานนี้เขาจัดงานศพให้กับคุณตาอายุเจ็ดสิบ

อำเภอเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดบุรีรัมย์วัยรุ่นมาทำแบบนี้ชาวบ้านทุกคนตกใจคนที่นอนเฝ้าศพก็ตกใจครับโชคดีนะครับว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใครบาดเจ็บได้รับอันตรายหรือถึงแก่ความตายค่ะ

วันนี้เนี่ยพอไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
โอ้โหคุณขวัญคุณผู้ชม
ไปดูภายในบ้านร่องรอยความเสียหาย
เดี๋ยวจะมีพวกมีดดาบวางเรียง

แล้วก็ต้องมานั่งเก็บรวบรวมเป็นของกลางเหล่านี้

และอย่างที่บอกว่ามันมีเหมือนกับเสียงปืนด้วย
แล้วก็มีระเบิดปิงปองด้วยนะครับ
เจ้าภาพบ้านงานต้องแจ้งตำรวจ

เรามีโอกาสได้คุยกับเจ้าภาพบ้านงาน
เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่น

แต่สันนิษฐานว่าสงสัยจะเป็นวัยรุ่น
ไปเที่ยวงานประจำปีในตัวอำเภอมา
แล้วคงจะมีเรื่องกับวัยรุ่นด้วยกัน

อาจจะคิดหรือทึกทักไปเองว่า

มันต้องมาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านนี้แน่นอน

นั่นสิครับอารมณ์ร้อนจนหน้ามืดตามัวไปหมดแล้วนะครับ
หลังจากนั้นก็คงอยากจะหาเรื่องนั่นแหละ

พยายามจะห้ามตะโกนสวนออกไปว่า

แล้วตอนนี้แจ้งความแล้วครับ
เขาจะจัดงานกลายเป็นว่า

สอบภาพวงจรปิดครับแล้วก็ติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมาย สามสิบ กว่าคน

ขอให้จับให้ได้นะครับดูสิฮะเนี่ยเห็นไหมความเสียหายที่เกิดขึ้น
อื้อหือนี่เขางานศพแท้ๆนะคะเนี่ยไป